เบรกนี้ค่ะมาฟังวีเจจ๋านะคะขอชี้แจงกันหน่อยละกันนะคะ
ชี้แจงถึงเรื่องราวความรักดราม่าที่เกิดขึ้น
เธอนั้นถูกกล่าวหาแบบแรงเลยว่าเป็นเมียน้อยนะคะ

ใช่คุณคราวนี้นะคะเจ้าตัวออกมาเคลียร์สัมภาษณ์กับสื่อ

ยืนยันว่าไม่ได้แย่งใครมานะคะ

ที่สำคัญจะได้ยุติความสัมพันธ์กับคุณตุ๊เรียบร้อยแล้วค่ะ
จริงคือจ๋าก็รู้สึกไม่ดีจริงอะนะคะ
แล้วก็จากการที่จ๋าได้อธิบายในในไอจีแล้วนะคะ

ก็ต้องพูดตรงว่าเสียใจ
เพราะว่าจริงมันไม่ใช่แบบนั้น
แล้วก็จ๋าคิดว่าจากตอนแรกที่แบบ
กรณีที่มันมีข่าวขึ้นมามันเป็นการ
มันเป็นการฟังความจากไหนจ๋ายังไม่รู้เลย

คือจ๋าก็มีเหตุผลที่จะบอกอธิบาย

แล้วก็คือใครมีปัญหาอะไรกันก็ให้เขาไปเคลียร์กัน

เออก็ให้เขาเคลียร์กันให้เรียบร้อยก่อนนะคะคุณจ๋าเนาะ
นอกจากนี้ค่ะจ๋านะคะยังวอนชาวเน็ต
คุณเอ๋ยอย่าไปด่าถึงพ่อแม่เธอเลยค่ะ
แล้วก็งานที่เธอจัดกับแฟนคลับเมื่อวันก่อนนะ
ก็ไม่ได้มีการเซ็ตแต่อย่างใดนะคะ
เป็นการให้กำลังใจกันนะคะคุณ
และก็ไม่กลัวแฟนคลับน้อยลงด้วยค่ะ

อย่าว่าคุณพ่อคุณแม่จ๋าท่านไม่รู้เรื่องอะไรด้วยเลยค่ะ
ก็สำหรับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยยังไงก็ตาม

คุณพ่อคุณแม่สิ่งที่ไม่ถูกท่านก็จะเตือนว่าไม่ถูก
สิ่งไหนที่มันเกินไปท่านก็จะปกป้องเราเหมือนกัน

จ๋าทำงานมาตลอดจะยี่สิบปีแล้วอะ
จ๋าคงไม่เอาชื่อเสียงตัวเองไม่เอาศักดิ์ศรีตัวเองมาแลกกับเรื่องแบบนี้

กะว่าเอ๊ะหรือว่าจะเลื่อนไปก่อนปรากฏว่าแฟนๆเขาไม่เลื่อนเราก็เลยยังจัดเหมือนเดิมแล้วก็เขาก็มีการทำเซอร์ไพรส์ค่ะก็ก็เลย

เชื่อว่าฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอนะคะ
เราก็บันเทิงไทยรัฐก็ฟังจ๋าเสมอนะคะ
คือที่ฉันอ่านในคอมเมนต์เนี่ยคือค่อนข้างรุนแรงเลยทีเดียวนะ
เพราะคนวิพากษ์วิจารณ์เธอเยอะบอกว่าเรียนตั้งสูง
เรียนไปถึงดรไม่รู้จักเรียนด้านอื่นบ้างเหรอ

เวลารุนแรงเกินไป คนโดนวิจารณ์เวลามาอ่านแล้วมันเจ็บอก